คุณผู้ชมมาดูเรื่องเจ้าคบกันหน่อยควายอายุห้าสิบปีที่ ตาบอดข้างหนึ่งที่มีคนไปแชร์ภาพในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหเจ้าของล่ามมันไว้ ไม่ให้หญ้าไม่ให้น้ำเหมือนกับปล่อยให้มันตายไปตาม ยถากรรมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทางเจ้าของบอกว่าไม่ได้ทิ้งขว้างนะ ครับ อืม ครับฮะ
เจ้าครบเนี้ยเป็นควายที่รักมากครับเป็นควายที่มีประโยชน์ส่งเสียลูกลูกของเขาจนเรียนหนังสือจบอ่ะโอ้แต่มันตายแล้วน่ะอ๋อมันตายแล้วนะคะเนี้ยค่ะเยอะนะใช่ก็อายุห้าสิบแล้วอ่ะนั่งสามอาทวิกุลอายุแปดสิบห้าปีเป็นเจ้าของค่ะเขาก็ได้ทำพิธีฝั่งซากเจ้าครบนะคะคือทางเจ้าของบอกว่าเจ้าครบ

ของควายอย่างดีที่สุด ก็ทำให้เจ้าคบอย่างสมเกียรติมันอะก็คือเป็นควายที่อยู่ด้วยกันมาจนอายุห้าสิบก็ทำพิธีให้มันนะคะ
ตอนตอนที่ตายเนี่ยไฟมีการไงไหม ไม่มีการอะไรเลย
มีแต่ไม่กินหญ้าและไม่กินน้ำแล้วก็ค่อยก้มก้มก้มไปมันก็อยู่บนหญ้าอย่างนี้ก็
มันก็สิ้นใจเลยไม่มีอะไรงุบนิดเลยน่ะ
สงสารน้ำตาไหลเลยจ้ะให้พระสวดมาบังสกุล
ให้พระมาเพนมาเพนนี่แหละ จ้ะ
แล้วจะทำพิธีแล้วก็ฝัง
ยคบเอ้ย ไปขึ้นสวรรค์เลยอย่ามาอยู่ยากอย่างนี้เลย
ยายก็ไปไม่ไหวแล้วยายก็พูดกับควายอย่างนี้แหละ จ้ะ
ไปเถอะไอ้พ้นอายุแล้ว
ตามันบอดมาตั้งแต่ก่อนแต่นู่นแหละ
ซื้อเขามาไงซื้อแต่น้อย
หน่อย แต่ยายยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยให้อด โอ้ยสาบานก็ได้นี่นะ
ใครเคยขายควายไม่ใช่ควายมีแต่ตัวนี้เขาขายหมด
แล้วก็เอาไว้ตัวนี้แหละมันอะไรเขาเรียกแม่คอกไง
ก็เลยเอาไว้ไม่ให้ใครขายมันจะตายกับเราก็ช่างเถอะ
ก็บ้านของคุณยายอยู่ที่ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองบุรีรำ
คบเนี่ยเป็นควายที่ยายสามซื้อมาเลี้ยงเป็นตัวแรกของครอบครัวนะคะ
เป็นควายแม่คอกออกลูกออกหลาน
ขายส่งลูกตัวเองเรียนมาจบเก้าคนแล้ว
เรียนจนจบเก้าคนอะ ใช่ใช่จริงค่ะคือคุณยายบอกเลยว่าเป็นควายที่มีบุญคุณกับครอบครัว ก็ถือว่ามีมีบุญคุณ
หลังเลิกเลี้ยงควายก็เหลือเจ้าครบเอาไว้แค่ตัวเดียวอะนะคะ
แต่ละวันก็จ้างให้หลานเอาไปผูกไว้ข้างทางให้ลูกหาย่าหาน้ำให้มันกิน
ที่มันผอมเนี่ยค่ะทางเจ้าของบอกว่า ตามวัยเป็นสภาพตามวัยของมันอายุเยอะแล้ว
ไม่ได้แบบเออไม่ได้ไม่เลี้ยงดูไปทรมานมันอะไร
คนที่เห็นไปโพสต์ก็เข้าใจผิดเนอะตอนแรกนะครับ